ตลอดข่าวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่ภาคเหนือที่จังหวัดพะเยานะคะ
ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ส้มปล่อยเขากำลังออกดอกออกผลกันเลย
แต่ว่าเขาไม่ได้เก็บมาทานนะเขาจะเก็บมาแล้วก็มาตากแห้ง
แล้วก็ให้พระปลูกเสกเก็บไว้เป็นของเป็นสิริมงคลกับตัวเองค่ะ
จังหวัดพยาวนะคะเขาก็สืบสารความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผลไม้มงคลที่นิยม
นำมาใช้ประกอบพิธีทางศาสนาและพิธีกรรมต่าง
สิ่งนั้นคือนี่ค่ะส้มปล่อย หนึ่งปีออกผลหนึ่งครั้งเท่านั้น
เฉพาะเดือนห้าเป็งหรือว่าเดือนกุมภาพันธ์
ซึ่งก็เดือนกุมภาพันธ์มีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคือวันมาคบูชานะคะ
ทุกคนก็จะพากันไปหาซื้อหรือว่าเก็บมาไว้ที่บ้าน
หรือที่วัดเพื่อไว้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ใช้ทำน้ำมนต์ก็ได้ไว้บูชาก็ได้ประกอบพิธีกรรมอื่นก็ได้
ความเชื่อของเขานี่เชื่อว่าส้มปล่อยมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง
จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง
แล้วก็ขจัดสิ่งอัปมงคลออกไปด้วย
ซึ่งเป็นการสืบทอดกันในความเชื่อนี้มาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะ

นายห่วงเสมอเชื้อบอกว่าส้มปล่อยเป็นผลไม้มงคลค่ะ
ต้นเขาจะเป็นเถาเลื้อยพันเติบโตไปกับต้นโพ
และต้นไม้ใหญ่ตามป่าตามเขาตามวัด

ส่วนวิธีการเก็บนะคะที่จะนำมาทำเป็นวัตถุมงคลต่าง
ไปตากแดดก่อน ห้าถึงหก แดดก็หมายถึงว่า ห้าถึงหก วัน
แห้งสนิทแล้วนำมาบรรจุถุงเก็บไว้
หรือบางคนจะนำให้พระสงฆ์หรือเกจิดังปลุกเสกให้
เพื่อเพิ่มพลังพุทธคุณเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ
จากภาพที่เห็นนี่ปลูกเสกโดยหลวงพ่อพระวิมลยานมุณี
แต่ว่าหลายคนสงสัยอาจจะสงสัยนะ
อ้าวแล้วเอามาทำเป็นสิ่งของมงคลแบบนี้
แล้วจริงก็ทานได้ไหมทานได้นะ
ฝักดอกใบทานได้หมด

เอาดอกหรือเอาฝักดิฉันจำไม่ได้นะไปต้มกับน้ำแล้วดื่มเนี่ย
ก็จะช่วยเรื่องขับเขาเรียกอะไรไขมันละลายไขมันแล้วก็ลดน้ำหนักได้
บางคนก็บอกสรรพคุณเยอะมากเลยหน้าตาเขาจะคล้ายกับมะขามเหมือนกันนะ
ดิฉันว่าน่าจะเป็นพืชตระกูลเดียวกับมะขาม

ใช่แล้วนะคะก็เป็นอีกผลไม้ชนิดหนึ่งเรียก
เป็นผลไม้เนาะ ผลไม้ชนิดหนึ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเป็นผลไม้
ไม่คุ้นแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะเขามีความเชื่อว่านำมาทำเป็นของที่เป็นสิริมงคลเวลาเก็บไว้กับตัวเองนะคะ ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมพาไปดูสิ่งที่น่าฮือฮาอีกหนึ่งอย่างเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง

นั่นก็คือเจ้าจักรจันทร์งวงหรือว่าเจ้าด้วงงวงช้างนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขามาอยู่ในบริเวณไหนนะคะ
แสดงว่าบริเวณนั้นเนี่ยธรรมชาตินั้นมีความร่มรื่นแล้วก็สมดุลดีนะคะ
แล้วก็โผล่มาอยู่ที่กลางวัดราชบูรณะจังหวัดพิศนุโลกเฉยเลย

ใช่ค่ะนี่แหละค่ะเจ้าจักรจันทร์งวงหรือว่าด้วงงวงช้าง

ปรากฏตัวขึ้นภายในวัดราชบุรณะตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
โดยเจ้าจักรจันทร์งวงเนี่ยได้บินไปเกาะ
อยู่บนกล่องโฟมหน้ากุฏิรองเจ้าอาวาสค่ะ
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ขณะที่เจ้าอาวาสและพระลูกวัดเขาบอกว่า
ที่เจ้าจักรจันทร์งวงหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าด้วงงวงช้าง

เพราะว่าภายในวัดเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่
ที่สร้างความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความร่มรื่น
สอดคล้องกับวงจรชีวิตทางธรรมชาติของจักรจันทร์งวง
ที่มักจะออกมาเผยโฉมความงามของปีกของเขา

ตามสวนป่าที่อุดมสมบูรณ์ในช่วงหน้าร้อนค่ะ
จักรจันทร์งวงนะคะเป็นแมลงที่มีลักษณะเด่นก็คือ
ปีกของเขาจะมีลวดลายสีสันโดดเด่นหลายชนิด

ใช่แล้วค่ะลักษณะงวงเขาจะคล้ายกับงวงช้าง
ก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าด้วงงวงช้างนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีฐานหนวดขนาดเล็กอยู่ใต้ตาด้วย
มีขนาดตั้งแต่สองจนถึงแปดเซนติเมตรตัวจะไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ
ส่วนขาที่คุณดาวบอกเมื่อสักครู่นี้
ขาคู่หลังเขามีลักษณะพิเศษด้วย
ลักษณะพิเศษของเขาก็คือสามารถเอาตัวรอดจากการถูกคุกคามของศัตรูนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังสามารถหลบหนีเอาตัวรอดจากการถูกจับด้วยการแกล้งตาย
เหมือนเวลาเราเจอหมีเราต้องแกล้งตาย
เหมือนเวลาเราเจอเจ้าหนี้ก็เหมือนกันวิธีนี้
ถ้าไม่แกล้งตายก็จะตายจริง
แล้วก็เมื่อศัตรูเผลอเนี่ยเขาก็จะดีดตัวบินหนีไปหลังจากที่แกล้งตายไปแล้วนะคะ
โดยทั่วโลกพบแล้วกว่าหกร้อยเจ็ดสิบชนิด
ส่วนในประเทศไทยค่ะพบจักรจันทร์งวงทั้งหมด เจ็ด สกุลด้วยกัน
แล้วก็มีมากถึงสามสิบชนิดด้วยนะคะ
แต่ก็ไม่ได้เห็นกันได้ง่ายนะ
อย่างที่บอกว่าเราจะเห็นเขาได้เฉพาะในช่วงที่พื้นที่ป่าในหน้าร้อน

และนี่มาเจอในวัดแสดงว่าวัดนี้อุดมสมบูรณ์มาก นะคะ ใช่ค่ะ
วัดราชบุรณะที่จังหวัดพิษนุโลกค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชัยนาธมีถนนเส้นหนึ่ง
ประชาชนนิยมนำซากประหลักหักพังของสารพระภูมิ
ไปวางไว้ตามข้างทาง
ถ้าคุณขับผ่านตอนกลางคืนคุณจะรู้สึกแบบไหน

น่ากลัวนะไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่า

สุดท้ายแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งจัดการเลยค่ะ
ให้จัดการเรื่องนี้เพราะว่าคนเขากลัวกันมาก

พากันช่วยกันเก็บซากสารพระภูมิที่มีคนนำไปทิ้งริมถนนใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วย ค่ะ
หลังค่ะบริเวณหลักกิโลเมตรที่สี่ของทางหลวงชนบทในพื้นที่หมู่ที่สาม
พร้อมทั้งปรับภูมิทัศน์ในบริเวณนี้ให้กลับไปเป็นดังเดิม
เพื่อไม่ให้ชาวบ้านในพื้นที่เกิดความหวาดกลัว
ช่วงกลางคืนนี่ไม่กล้าสัญจรผ่านไปมานะครับ

แต่เห็นแบบนี้เราก็กลัวไว้ก่อนนะคะ เออ

เขาบอกว่ามีชาวบ้านขี่รถจักรยานผ่านเส้นทางนี้

เห็นคนชะลากับเด็กจำนวนมาก
นั่งล้อมวงกันอย่างสนุกสนาน
และกวักมือเรียกให้เข้าไปนั่งด้วย
มาเล่นกันเถอะมาเล่น

เห็นแบบนี้เป็นใครก็ต้องเพ่นนะคะชาวบ้าน

แล้วก็วิ่งหนีกลับบ้านไม่เอาจักรยานเลย

ทิ้งไว้กลางทาง ค่ะ โปเตโต้ไหมไม่มีเนาะ
ประกอบกับบริเวณนี้เป็นทางโค้งแล้วก็เปลี่ยว
ทำให้ผู้ที่สัญจรไปมาอาจจะประสบอุบัติเหตุได้
เพราะว่าเขาอาจจะมีซากเศษปูนซีเมน
ที่เกิดจากการที่สารพระภูมินี่อาจจะแตกหรือหัก

นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาธ
กำชับไปยังนายอำเภอทั้งแปดอำเภอ
ให้เร่งสำรวจถนนและก็เส้นทางต่างในพื้นที่

มีการทิ้งสารพระภูมิหรือว่าสิ่งปฏิกูลริมถนนหลวง

เพราะว่าเป็นหน้าที่รับผิดชอบของท้องถิ่น

หากพบในพื้นที่ใดละเลยและเกิดเรื่องแบบนี้

ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดแน่

ถ้าเกิดว่าขี่รถจักรยานผ่านไปแถวนั้น

ขี่จักรยานหนีค่ะอย่าจอดทิ้ง
เราวิ่งได้ช้ากว่าจักรยานนะคะ

คุณจะต้องเสียเวลาลงจากจักรยาน

เหมือนแบบแบกจักรยานแล้ววิ่งด้วยหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ ไม่ลอง เดี๋ยวต้องให้ลองดู

เพราะว่าเขาปรับภูมิทัศน์แถวนั้นสวยงามแล้วนะคะ

ข้อความมาทักทายกันเยอะมากเลยนะคะ
ชวนให้ไปเที่ยวในหลายจังหวัดด้วยเช่นเดียวกัน

สัปดาห์หน้ามาแน่นอนนะคะคุณชนะกับตลอดข่าวค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ